กลับมาในช่วงนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศ
ของการไปขอรับการเยียวยานะคะ
การที่ประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ในกลุ่มที่เป็นอาชีพอิสระนะคะ
ไปสมัครประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า แล้วก็มาตรา

สิทธิ์รับการเยียวยา ห้าพัน บาท

สำนักงานประกันสังคมเกือบแตกค่ะ

ไปตามคิวไปต่อคิวตามสาขาต่าง
เพื่อที่จะสมัครมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ
ในการรับสิทธิ์ที่จะรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
ซึ่งมติคณะรัฐมนตรีออกมาตรการเยียวยากลุ่มนี้
เป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการล็อกดาวน์
สำหรับลูกจ้างแล้วก็กิจการใน สิบ จังหวัดสีแดงเข้มนะคะ

เป็นที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่เก้า

ก็มีทั้งคนที่ทำอาชีพอิสระนะคะมาต่อคิว

คือเขาบอกแปดโมงเนี่ยสี่ร้อยคิวเต็มหมด
หลัง สิบเอ็ด โมงเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาแจ้งบอกว่าพรุ่งนี้มาใหม่นะคะ แปดโมงครึ่งนะคะ
ขณะบางคนเนี่ยเอาบัตรทองมาด้วยมาถามว่า
แล้วถ้ามีอย่างนี้เขาจะอยู่ในเกณฑ์ไหนนะคะ
เขามีคำตอบหรือเปล่าเพราะว่าเขาเองก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันค่ะ
บัตรสุขภาพที่ใช่แล้วมันมีผลกระทบอะครับ
แล้วก็บางคนก็ไม่เข้าใจว่าจะรับผลกระทบยังไง
หรือว่ามันใช้สิทธิ์ยังไง
ตรงนี้ครับคนที่ให้คำตอบดีที่สุดคือประกันสังคมไง
ผมก็อยากจะรู้ไง แล้วคนที่เขาไม่รู้เขาจะได้รู้ไปด้วย
ท่านเป็นผู้อำนวยการประกันสังคมพื้นที่เก้านะคะ
บอกว่าก็ยังมีช่องทางการสมัครอีกหลายช่องทางนะคะ
หรือจะเป็นทางออนไลน์เว็บไซต์ของประกันสังคม
ตรงนี้ก็สามารถที่จะไปลงรายละเอียดได้
จะได้ไม่ต้องมาเบียดกันที่สำนักงานประกันสังคมนะคะ
อันนี้ก็คือส่วนของการไปขอรับสิทธิ์เยียวยานะคะ
อีกจุดหนึ่งนะคะซึ่งถือว่าเป็นการช่วยนะคะ
ก็คือที่ธนาคารแห่งประเทศไทยจับมือกับสมาคมธนาคารไทย

ออกมาตรการพักชำระหนี้สองเดือน
จากการล็อกดาวน์ในพื้นที่สิบจังหวัดเนี่ยนะคะ
อันนี้คนถามมาตั้งแต่ละรอบก่อนเลยนะ
รอคอยเลยค่ะนี่เป็นการพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ย
อันนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่งวดเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะ
ส่วนลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบแต่ว่ายังเปิดกิจการได้
ทางสถาบันการเงินจะพิจารณาให้ความช่วยเหลือตามความจำเป็นนะคะ
ซึ่ง ลูกหนี้ก็สามารถติดต่อกับสถาบันการเงินเจ้าหนี้
เพื่อที่จะแสดงความประสงค์ขอรับความช่วยเหลือได้
ตั้งแต่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะคะ
คุณผู้ชมนะคะก็สามารถไปพูดคุยกับธนาคารได้นะคะ
มีข้อสงสัยติดต่อศูนย์คุ้มครองผู้ให้บริการทางการเงิน
ก็จดเบอร์นี้ไว้หน่อยค่ะหนึ่งสองหนึ่งสามนะคะ